ถ้าผมจะใช้คำพูดตรงๆท่านรัฐมนตรี
ในฐานะที่ท่านเป็นนักเลง
ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน
ต่อการดำเนินการในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ความรู้สึกของประชาชนทั่วไปมีความรู้สึกว่า
เราเอานักเลงมาปราบนักเลง

ไม่โกรธเพราะว่านักเลงกับอันธพาลไม่เหมือนกัน

มันไม่รู้จะพูดยังไงมันเหมาะยิ่งกับเหมาะอีกนะครับผมท่าน
ผมเรียนว่าการทำงานที่ผมจะทำในครั้งนี้
ผมไม่ทำแบบไฟไม่ฟางและไม่ทำแบบหวือหวา
อาทิเช่นที่จะไปค้นนะครับ
ค้นบ้านนู้นบ้านนี้นะครับผม
แล้วไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรเลย
ก่อนจะไปค้นเขาก็รู้หมดแล้วนะครับ

ที่พูดนะครับผมคนพูดตรงนะครับ
ที่ท่านบอกว่าจะเอาให้มันหมดเนื้อหมดตัว

ท่านลองวาดภาพให้ผมเห็นหน่อย
ว่าไอ้ผู้มีอิทธิพลตามคำจำกัดความของท่าน
แล้วท่านจะจัดการมันให้หมดเนื้อหมดตัว
ไม่มีที่ยืนในสังคม

และตลอดระยะเวลาประมาณเกือบเดือนที่ผมถาม
มีอะไรที่พอจะเป็นรูปธรรม
ผู้มีอิทธิพลรู้สึกว่าจะหดหัวไปบ้างแล้วหรือยัง

ของอเมริกาที่เป็นเจ้าพ่อใหญ่
ระบบรัฐของอเมริกาตามอัลคาโปนยังไงก็เอาไม่อยู่
จากเงินทองที่มากมายมากมาย
แต่ใช้มาตรการทางภาษี
อัลคาโปนหายไปจากประเทศอเมริกา

เราไม่ได้เข้าไปตรวจค้นจับกุม

เราบูรณาการกันทุกหน่วย

ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน
ต่อการดำเนินการในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ความรู้สึกของประชาชนทั่วไป

หนึ่ง เราเอานักเลงมาปราบนักเลง
เอาเจ้าพ่อมาปราบเจ้าพ่อ

เอาผู้มีอิทธิพล
แห่งจังหวัดอุทัยธานี
มาปราบผู้มีอิทธิพล

นี่เป็นความรู้สึกของชาวบ้านว่า
จะทำได้จริงหรือเปล่าท่านประธานครับ
ความเชื่อมั่นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะครับท่านประธาน
แน่นอนครับการทำอย่างนี้ได้เนี่ย ต้องถือว่าเป็นเรื่องดี
แต่สิ่งที่เรามีความรู้สึกว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่า
และจะทำได้นานแค่ไหน หรือแค่สร้างภาพกันเท่านั้นเองท่านประธาน
เพราะอะไรครับ ขนาดรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเบ็ดเสร็จเลยนะครับท่านรัฐมนตรี
มีมาตราสำคัญสำคัญในการจัดการ เข้ามาก็ลุยแหลก
ตั้งกวินมอเตอร์ไซค์รถตู้ขายของอิเละเขะขะ
หวยใต้ดินสารพัดบ่อนซ่อง
ท่านรัฐมนตรีคงทราบ แป๊บเดียวนะครับ
จากนั้นเข้าสู่ภาวะปกติเหมือนเดิม
ทั้งทั้งที่อำนาจเต็มใช้องคาพยพต่างๆ
ในบ้านในเมืองได้ แล้วท่านรัฐมนตรีล่ะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าจะมีอำนาจเต็มมีอำนาจเบ็ดเสร็จ
มีกองกำลังในการจัดการแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้เนี่ยครับผมเรียนว่า
เหมือนกรณีบ้านใหญ่ครับท่านสบายใจได้
บ้านใหญ่ปัจจุบันนี้ก็ล่มสลายไปเยอะแล้ว แล้วผมเชื่อว่าบ้านใหญ่รุ่นใหม่
คงไม่มาอาศัยผู้มีอิทธิพลแล้วเพราะประชาชน เขาไม่เลือกหรอกครับ
จะเอาไปข่มขู่แบบในอดีตจะไปแจกเงินแล้วเอามือปืนไปข่มขู่
ผมว่ายุคนี้มันไม่มีแล้วในสังคมปัจจุบัน แต่การที่ผมทำงานผมก็จะใช้
ผมยังไม่อะไรมากครับตอนนี้ผมรวบรวม รายชื่อแล้วก็ให้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอามาผสมกับปกครอง แล้วตอนนี้ก็ได้ขอไปทางกระทรวงต่างๆนะครับ
ว่า มีใครบ้างนะครับเอาเอารายชื่อมาทับซ้อนกัน
แล้วก็จากการเปิด ศูนย์ที่พี่น้องประชาชนจะร้องเข้ามาโดยตรง
อย่างที่ขอนแก่นร้องมาเราก็ดำเนินการให้เลยครับก็ตามที่ท่านได้เกริ่นนำมาครับผมว่า
การทำงานผมทำได้ครับ ผมเรียนด้วยความเคารพว่าผมไม่มีกองกำลัง
นะครับผมไม่มีกองกำลังผมก็จะใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช้เจ้าหน้าที่ของปกครองเข้าไปดำเนินการ แล้วเราไม่ทำแบบหวือหวาครับ
เรียนด้วยความเคารพครับแล้วก็ ผมไม่มีหน้าที่ไปตรวจค้นจับกุมใคร
แต่ผมมีหน้าที่ส่งข้อมูลและใช้ระบบของราชการที่มีอยู่
แล้วคนที่ผิดถ้าผิดข้อเดียวก็ว่ากันไปตามระบบครับ
แต่คนที่ผิดกฎหมายหลายอย่างหลายข้อหา
อันเนี้ยตัวสำคัญที่จะเกิดเป็นผู้มีอิทธิพลไปในต่อไปนะครับ
ด้วยความเคารพ พอผมฟังจากลีลาท่าทางน้ำเสียง
น้ำเสียงความจริงจังของท่าน ผมเชื่อครับ
และผมเชื่อว่าการที่ท่านมาทำงานการเมืองนั้น แปลว่าท่านกำลังจะพิสูจน์ตัวท่านเองกับพี่น้องประชาชน
อย่างน้อยที่สุดก็พิสูจน์กับชาวอุทัยมาหลายยุคสายสมัยแล้ว
วันนี้เป็นเวลาที่ผมต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับ
ผม ได้พระบรมราชโองการแต่งตั้งให้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้ววันนี้ก็เกิดเรื่องผู้มีอิทธิพลขึ้นมาผมก็ถือว่า
ก็ถูกที่ถูกทางนะครับเต็มใจที่จะทำงานนี้
แล้วจะทำงานนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจท่านไม่ต้องกลัวครับ
ไม่ได้ว่าจะเป็นนักการเมืองคนไหนถ้าเข้าสู่ระบบนี้แล้วไม่เลิก
ช่วยไม่ได้จริงๆครับแล้วผมคงไม่ยอมเอาชีวิตผมทั้งชีวิต
งานที่ผมทำมาทั้งชีวิตมาทิ้งกับเรื่องนี้นะครับ
เรียนด้วยความเคารพว่า มันไม่รู้จะพูดยังไง
มันเหมาะยิ่งกับเหมาะอีกนะครับผมท่าน ผมเรียนท่านประธานสภาด้วยความเคารพว่า
มันเหมาะแล้วก็ถือว่าเป็นบุญของผมครับแล้วก็เป็นบุญของประเทศ
ที่ผมเข้ามาแล้วเกิดเหตุการณ์เรื่องนี้